อุบัติเหตุไหมบางคนก็มองไปว่ามีเหตุการณ์นี้ใครประสงค์ร้าย
ก่อเหตุในธรรมเนียบรัฐบาลหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะฮะในช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่ากลางดึกนี่แหละครับ
เกิดเหตุระทึกไฟไหม้รถจักรยานยนต์สี่คันที่จอดทิ้งไว้
หน้าตึกสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีธรรมเนียบรัฐบาล
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงและระดมกำลังเข้าไปดับเพลิง
คุณผู้ชมไปดูเหตุประทึกกันก่อนนะฮะ
นี่แหละครับไฟโหมลุกไหม้รถจักรยานยนต์
จอดอยู่ด้านหน้าตึกสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ภายในธรรมเนียบรัฐบาลแขวงและเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุประมาณสักเที่ยงคืนแล้วนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะใช้ถังสารเคมีและน้ำฉีดสกัดเพลิง
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีเพลิงจึงสงบนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ารถจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนทั้งสี่คันนะครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีประกายไฟเกิดขึ้นที่ตัวรถคันหนึ่ง
ก่อนที่จะลุกไหม้แล้วก็ลุกลามนะครับ
สำหรับรถจักรยานยนต์ที่เกิดเหตุนั้น
เป็นรถที่ถูกจอดทิ้งไว้นานแล้วนะครับ
ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ต้องหาสาเหตุถึงการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
เพราะว่าบางคนก็โยงไปต่างนานาแล้วครับ
ลางร้ายบ้างแหละบางคนบอกมีใครประสงค์ร้ายหรือเปล่านะฮะ
เหตุการณ์นี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

แล้วก็มอบหมายให้นางสาวนัทริยาทวีวงศ์
ผู้มนวยการสำนักโฆษกชี้แจง
เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน
โดยมีการชี้แจงในกลุ่มผู้สิทธิ์ข่าวธรรมเนียบ
ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากไฟฟ้าช็อต
จากนั้นมันก็ลุกลามไปอีกสามคัน
แต่เสียหายมากสองคันอีกสองคันเสียหายเล็กน้อยนะครับ
ก็ทราบว่าเป็นรถของตำรวจสันติบาลประจำธรรมเนียบ
แล้วก็หน่วยงานได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วก็ต้องเร่งชี้แจงไม่ให้เกิดเหตุตื่นตระหนกกันนะครับ